มาดูคดีนี้กันต่อที่จังหวัดสงขลาคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคดีที่หลานชายเกิดอาการหลอนยา
แล้วก็ฆ่าตัดศีรษะอาแท้ของตัวเอง
หลังจากนั้นเอาศีรษะไปทิ้งไว้ที่บ่อทราย
ตอนนี้เนี่ยตำรวจยังตามหาศีรษะของผู้เสียชีวิตอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นคดีที่ในวาสนารักจิตนะคะหรือชาวบ้าน
เขาเรียกกันว่าวาดหนาวาดหนาอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หนองจอกที่ถูกหลานชายนะคะ
คือในเอกหรือในบูดเนี่ยค่ะอายุสามสิบหกปี
ฆ่านะคะแล้วตำรวจก็ยึดมีดสปาต้ายาวประมาณสามสิบเซนได้นะคะ

นายเอกยอมรับบอกว่าพอฆ่าแล้วก็ตัดศีรษะผู้ตายใส่ถุงพลาสติก
โยนทิ้งในบ่อน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
ทำเพราะว่าโกรธแค้นที่ผู้ตายเนี่ยทำร้ายพ่อ
แล้วก็ใส่ร้ายว่าเขาไปขโมยทีวี
แต่ตำรวจยังไม่เชื่อคำให้การนะคะ
เพราะนายเอกเนี่ยสภาพคือไม่อยู่กับร่องกับรอยและมีประวัติเสพยาด้วย
วันนี้ตอนเช้าเขาก็เริ่มค้นหาศีรษะของนายวาสนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ระดมนักประดาน้ำจากกู้ภัยห้าหน่วยมาช่วยกันนะคะ
เพราะว่าบ่อทรายทั้งกว้างและลึกนะคะ เจ็ดถึงแปด เมตร
แล้วน้ำก็ขุ่นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ

พิกัดคำให้การชี้จุดของนายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหาก็ไม่ชัดเจน
วันนี้เขาเลยใช้วิธีดำน้ำแบบปูพรม
ค้นหานะคะทั้งบ่อทรายแล้วก็จุดพิกัดที่เป็นที่ทิ้งศพด้วยค่ะ คาดว่าไม่น่าจมครับเพราะน้ำหนักมันไม่ถึง
แล้วก็กลับเข้ามาอีกสองอาทิตย์ตามแนวที่เมื่อวานที่ผู้ต้องหาบอกว่า ล่องออกไปนะครับแล้วก็วนกลับมาขึ้นอีกแนวหนึ่งคือลักษณะมันเป็นแนวสามเหลี่ยมที่เขาออกไปแล้วเขาเข้ามามันจะเป็นแนวสามเหลี่ยมฉะนั้นวันนี้เราก็จะหาเป็นแนวสามเหลี่ยม ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีค่ะตำรวจก็สอบปากคำและแจ้งข้อหานะคะ
แต่ว่าไม่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุค่ะ